เดือนที่แล้วยี่สิบสี่กุมภาพันธ์
ก็เป็นข่าวที่ช็อกคนทั้งประเทศ
หลังจากที่มีข่าวว่าคุณแตงโมประสบอุบัติเหตุ
ตกจากเรือลงไปในแม่น้ำเจ้าพญาวันนี้ก็ครบหนึ่งเดือนพอดี
ปมปริศนายังคงคาใจในหลายประเด็น
วันนี้มีหลายท่านออกมาโพสต์คิดถึงคุณแตงโม

แฟนหนุ่มของคุณแตงโมก็โพสต์ด้วยความคิดถึงมากมาย
คุณผู้ชมครับนะฮะแน่นอนนะฮะคนที่เราอยากจะทราบความรู้สึกแล้วก็ติดตามความคืบหน้าของเขาก็คือคุณเบิร์ตนี่แหละนะฮะ
ล่าสุดก็มีการโพสต์สตอรี่ภาพของของคู่ของทั้งสองคนที่เขามีด้วยกันก็คือนี่ฮะคุณผู้ชม
ไปดูซะหน่อยว่าเพลงมันจะซึ้งขนาดไหนครับ
มีภาพเสื้อคู่กันแล้วก็มีภาพคุณแตงโมนั่งอยู่
แล้วก็มีแก้วน้ำนั่งตั้งอยู่ข้างหน้าแบบนี้ค่ะนะ
ก็คือมันคงบรรยายความรู้สึกได้ยากว่าเขาคิดถึงกันขนาดไหน
ใช่เพราะว่าเอาจริงถ้าเกิดว่าคุณติดตามทางไอจีของคุณเบิร์ตเนี่ยนะคะ
ก็จะเห็นเลยว่าคุณเบิร์ตเนี่ยหลังจากที่เกิดข่าวกรณีคุณตังโมเสียชีวิตไปเนี่ย
เบิร์ตก็ลงรูปคุณตังโมตลอดแล้วก็แท็กถึงตลอดเลย
บอกว่าเป็นสิ่งเดียวที่แบบอยากทำหลังจากที่เสียชีวิตแล้ว
เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่กล้าที่จะแท็กแฟนตัวเองเพราะเห็นว่าแฟนตัวเองเป็นดารา
นอกจากคุณเบิร์ตแล้วก็มีคุณโมอามีนาครับโพสต์ไอจีเหมือนกัน
พร้อมกับภาพของคุณแตงโมแล้วก็คุณเบิร์ตด้วยและกลุ่มเพื่อนด้วยนะฮะ
ข้อความระบุแบบนี้ว่าหนึ่งเดือนแล้วนะพี่โมน้องคนนี้ยังคงทำหน้าที่ของน้อง
และทำทุกอย่างเพื่อพี่อย่างที่เคยทำมาตลอดรักพี่รักตลอดไปนะฮะ
แล้วก็คุณโมเองก็ยังได้ขอบคุณเพลงถ้าเราได้เจอกันอีก
ที่อนุญาตให้ได้ใช้เพลงนี้มันจะเป็นเพลงของพี่โมนตลอดไป
และมีคนเข้าไปคอมเมนต์เยอะว่าคิดถึงคุณแตงโมเหมือนกันฟังหน่อยครับ
เห็นแล้วก็คิดถึงคุณแตงโมเหมือนกันนะ ใช่ค่ะภาพความน่ารัก
แล้วก็เธอก็จะแซวกับเพื่อนแกล้งเพื่อนอยู่ตลอด เป็นคนขี้เล่นครับ
ผ่านไปเร็วเหลือเกินหนึ่งเดือนแล้วนะฮะส่วนคุณเชียร์ที่คำพรได้ให้สัมภาษณ์
เมื่อวานนี้ในรายการรายการหนึ่งบอกว่า
พรุ่งนี้ก็คือวันนี้แล้วก็จะครบหนึ่งเดือนกับการจักรไปของคุณโมแล้ว
ถือว่าไวมากหวังว่าทุกอย่างจะกระจ่างอย่างเร็ววัน
ทุกวันนี้เพื่อนที่เงียบไม่ใช่ว่าไม่ทำอะไรกันเลยนะฮะ
ต้องบอกว่าตอนนี้กระบวนการว่ายังไงไม่ใช่ว่าแต่ละคนจะเฉย
หมายถึงว่าทุกคนก็อาจจะไม่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็น
แต่ทุกคนก็รอติดตามและพยายามช่วยในทุกวิถีทางอยู่ต่อไป
ใช่ค่ะทีนี้คุณผู้ชมค่ะเราได้เห็นคนที่รักคุณตังโมมากมาย
เราจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งหน่อยค่ะ
ใกล้กับจุดที่พบร่างของคุณตังโมบรรยากาศวันนี้ครบรอบหนึ่งเดือนเป็นยังไงบ้าง
นักข่าวของเราไปที่ท่าเรือพิบูลสงครามเมื่อเช้า
คือตอนที่ไปเช้ามากอาจจะยังไม่ได้คึกคักหรือว่ามีคนมาวางดอกไม้เยอะนะคะ
แต่ว่าก็เจอกับแม่ชีที่เดินทางมาสวดมนต์ให้กับตังโมนะคะ
นี่เป็นบรรยากาศช่วงเช้าค่ะตอนที่นักข่าวของเราไปถึงเนี่ย
ยังไม่ได้มีแฟนคลับคนอื่นเดินทางมาวางดอกไม้ไว้อาลัยนะคะ
แต่ว่ามีแม่ชีวันดีค่ะที่เดินทางมาสวดมนต์ให้กับตังโม
แล้วก็บอกว่าตั้งใจที่จะมาสวดมนต์ให้กับตังโม
เพราะว่าวันนี้เป็นวันครบรอบหนึ่งเดือนที่ตังโมเสียชีวิต
พร้อมกับเตรียมอาหารที่ตังโมชอบนำไปถวายพระ
เพื่อที่จะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้
อาหารที่เตรียมมาเราก็ถามแม่ชีนะคะว่า
ท่านทราบได้ยังไงว่าตังโมชอบทานอะไร
ซึ่งแม่ชีก็บอกว่าทราบจากคุณแอนนาเพื่อนสนิทของคุณตังโมนั่นแหละ
เพราะคุณแอนนาเคยบอกไว้ว่าตังโมชอบไก่ทอดกระเทียมพริกไทย

นี่ค่ะแม่ชีก็ไปหาซื้อมา

แต่ติดตามข่าวของคุณตังโมมาตลอดเลย

ก่อนหน้านี้เคยมาสวดมนต์ให้หลายครั้งแล้วด้วยนะคะ
นี่เป็นบรรยากาศที่ท่าเรือพิบูลสงครามเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ทีนี้คุณผู้ชม อยากดูเหมือนกันว่าคนที่อยู่บนเรือ
สองโยคีโยคีปอโยคีโรเบิร์ตเมื่อวานเนี่ยเราเห็นบรรยากาศแล้ว
ตอนบ่ายโมงสิบสองนาทีเดินทางไปถึงที่สพเมืองนนทบุรี
นี่ค่ะด้วยรถกระบะของวัดท่าไม้
อันนี้ตอนที่เดินเข้ามาเนี่ยนะคะเพื่อที่จะไปรายงานตัว
นักข่าวพยายามถามเยอะยิงหลายคำถาม
ก็ไม่ได้ตอบอะไรกับสื่อซึ่งขากลับ
หลังจากที่มีการรายงานตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว
กลับด้วยรถตู้สีขาวพนักงานสอบสวนเมื่อวาน
ต้องบอกก่อนว่ามีการเพิ่มเงื่อนไขเรื่องของการประกันตัวนะคะ
คือทางผู้การภาคหนึ่งมีการแถลงเมื่อวาน
ช่วงเก้าโมงกว่าแล้วว่าเงื่อนไขสามข้อ
ในการเพิ่มเติมเงื่อนไขการประกันตัวในหนึ่งเลย
ก็คือให้รายงานตัวจากเดิมรายงานทุกสิบสองวัน
ก็เปลี่ยนมาถี่ขึ้นรายงานตัวทุกห้าวัน
คือห้ามเดินทางออกนอกประเทศ
และสามคือจะต้องแจ้งที่อยู่แบบเป็นหลักแหล่ง
ซึ่งถ้าเกิดว่าครบกำหนดการมารายงานตัว
ทั้งสองโยคีไม่ได้มารายงานตัวตามนัดหมาย
ตำรวจก็จะถามเหตุผลแหละว่ามันเกิดจากอะไร

ไม่สามารถใช้เหตุผลนี้ในการเลื่อนการรายงานตัวได้
ทีนี้เมื่อวานนี้ ยี่สิบสาม มีนาคมมารายงานตัวแล้ว
แล้วหลังจากนี้นับไปเลยคุณผู้ชม
อีกห้าวันก็คือนัดอีกทีนึงยี่สิบแปดมีนาคมนะคะ
ที่จะต้องมารายงานตัวอีกครั้งหนึ่ง
แล้วทีนี้หลังจากที่ขึ้นรถตู้สีขาวขากลับไป
นะ นักข่าวของเราเนี่ยอยู่ที่ธรรมสถานวิโมกศิวาระ
วิโมกศิวาลัยที่สวนพึ่งคุณรอนะรอว่าช่วงเย็นจะมาหรือยัง
ก็ยังไม่เห็นว่าแบบรถตู้มาทีนี้ก็ยังส่งข่าวยัง

รถตู้ของโยคีปอลโยคีโรเบิร์ต
กลับมาที่ธรรมสถานวิโมกศิวาลัยที่สวนพึ่งเลย
จะไปที่ไหนหรือเปล่าหรือไปที่วัดท่าไม้ไหม
แต่ว่าหลวงพี่อุเทนเองเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ที่วัดท่าไม้
สักสองวันแล้วจนมาล่าสุดช่วงประมาณสองทุ่มกว่าค่ะ
มีรายงานเข้ามาว่าทั้งสองโยคี
เดินทางมาถึงที่ธรรมสถานวิโมกศิวาลัยที่สวนพึ่ง